คุณผู้ชมคะคดีนี้มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่สตูนนะคะ
ที่มีคนร้ายยิงนายเรืองศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ดเสียชีวิต
ส่วนอีกคนนึงนายรอซีอายุสิบหกได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองสิบเอ็ดกันยายน
กลางหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
รู้ตัวว่าคนร้ายคือใครและจับได้แล้วค่ะ
คนร้ายสองคนนะคะนายอับบาสอายุ
นายฟาฮัทอายุยี่สิบ ครับ
ทั้งคู่เป็นชาวบ้านอำเภอควนโดน
จับได้ก็พาทั้งคู่ไปชี้จุดทิ้งปืนตรงไหน
เสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุทิ้งตรงไหน
แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นายอับบาสบอกว่าเป็นคนยิงเอง
เป็นคนยิงทั้งคนเจ็บทั้งคนตาย
เขาบอกว่าเหตุผลที่ยิงก็เพราะว่าผู้ตายโชว์ปืนขู่
เขากับเพื่อนซึ่งก็เนี่ยกลัวก็เลยต้องยิงใส่เพื่อป้องกันตัว

ฝ่ายผู้ตายนั่นแหละขี่รถไล่ตามแล้วชักปืนออกมาขู่เขา
เขาก็เลยยิงใส่เพื่อป้องกันตัวมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทีนี้นะคะจากการสอบสวนก็ได้ข้อมูลมาว่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุอะค่ะนายอับบาสกับนายฟาฮัทเนี่ย
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเขาขี่รถไปซื้อของที่ร้านค้าใกล้
สามแยกฉลุง ไปถึงร้านเจอฝ่ายผู้เสียชีวิตขี่รถมาแล้วมองหน้ากัน ครับ
ฝ่ายผู้เสียชีวิตพูดขึ้นมาว่ามึงร้อยเหรอภาษาใต้นะคะ
ก็เหมือนกับว่ามึงแน่เหรออะไรแบบนี้แล้วโชว์ปืนด้วย
ทางฝ่ายผู้ต้องหาบอกว่าตอนแรกก็ไม่อยากจะมีเรื่อง
ก็ขี่รถเลี่ยงออกมาแต่ฝั่งนั้นน่ะเขาขี่ตาม
คือพอไปถึงจุดเกิดเหตุเหมือนกับว่าทางฝั่งผู้เสียชีวิตกับคนเจ็บอะค่ะ
ขี่สวนมาแล้วทำท่าชักปืนใส่เขาก็ตกใจเขาก็เลยยิงสวนไปก่อน

จะมายิงเราก็เลยตัดสินใจยิงสวน
ทำงานเสร็จก็ไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน
ก็ไปแค่กลุ่มเพื่อนที่สนิทเท่านั้นจริง
คืนเกิดเหตุในฟาฮัทมาที่บ้านเธอตอนเที่ยงคืน
แล้วก็บอกว่าจะไปซื้อน้ำกับเพื่อนแต่ร้านปิด
ก็เลยขี่รถไปซื้อร้านค้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แต่กลายเป็นว่าไปเจอกับฝ่ายผู้เสียชีวิต
แล้วก็ทางฝั่งคนเจ็บแล้วมองหน้ากันเขม่นกัน
โอ้โหถ้าฟังแบบนี้มันเริ่มต้นจากการแค่มองหน้ากันเขม่นกัน
ยืนยันว่าฝ่ายของผู้ต้องหาทั้งคู่ ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครจริง
คือถ้าฝ่ายผู้ต้องหาไม่ยิงใส่ก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายเจ็บฝ่ายตายหรือเปล่า
คือที่ยิงไปเป็นการป้องกันตัวเธอก็พยายามจะยืนยันแบบนี้
แต่ตำรวจก็บอกว่าเบื้องต้นก็ต้องดำเนินคดีผู้ต้องหาทั้งคู่นะคะ
ข้อหาเรื่องของการพยายามฆ่าแล้วก็มีเสียชีวิตหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
เสียชีวิตหนึ่งเจ็บหนึ่งก็อาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
แล้วก็เป็นความผิดตามพรบออาวุธปืน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูนจะแถลงข่าวปิดคดี
เพราะว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นย่านชุมชนย่านเศรษฐกิจเลยค่ะ
แต่ก็ถือว่าตำรวจทำงานเร็วนะคะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ค่อนข้างจะรวดเร็ว